ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยตามกันต่อนะครับกับเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากนิวโชว์ช่วงแรก คือเหตุการณ์ที่ปั๊มน้ำมันแถวนครศรีธรรมราชผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะไปเติมน้ำมันพอเขาคิดเงินบอกพันแปดพี่เอาปืนขึ้นมาขู่พนักงานปั๊มแล้วขับรถหนีไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่เก้าโมงเช้าวันนี้นะ เค่ะ อืม ค่ะ จ้าหน้าที่ปิดล้อมอยู่ที่ถนน พยายามทำยุทธวิธีตามขั้นตอนต่างๆนานา นะฮะเดี๋ยวจะย้อนให้ดูอีกทีนึงแต่ว่าดูภาพล่าสุดก่อน
พอท่านผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาบอก ตำรวจเขาซ้อมแผนหรือเปล่า หรือมันมีอะไรสำคัญนักหนาในรถถึงไม่ยอมลงมา อืม ค่ะเพราะถ้าเกิดจะหนีเพราะว่าไม่มีเงินเติมน้ำมัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิ สุดท้ายนะฮะท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ใช้วิธีนี้ครับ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

ยิงเข้าไปนี่เข้ามือนี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล

ไปไป ไปไปไปไป ไปเลย ไปไปเลยไป ไป
เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูช่วงที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้เนี่ยคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
แล้วก็ทีมช่างภาพของไทยรัฐทีวี ค่ะ
เราไปทำข่าวที่ภาคใต้ แล้วไปเจอเหตุการณ์นี้พอดี
ย้อนไปดูกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่หัวไซนครศรีธรรมราชก่อน
คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะนี่มายืนป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวปั๊มยืนสูบบุหรี่อยู่
สูบบุหรี่อยู่สักพักนึงเนี่ย คือขับรถกระบะอีซูซูสีขาวสี่ประตูมานะฮะ
ก็ไปขึ้นรถกระบะของตัวเอง แล้วก็ขับเข้าไปในจุดที่เป็นจุดเติมน้ำมัน
ทิ้งบุรีแล้วแล้วก็ไปขึ้นรถ
แล้วก็ ขับรถไปที่หัวจ่ายเพื่อเติมน้ำมัน นี่นะฮะ
ทีแรกวนมาแต่ว่ามีอีกคันนึงเขาเข้ามาก่อน

พอคันนี้เติมน้ำมันเสร็จก็เข้ามา บอกกับเด็กปั๊มว่าเติม สองพัน อ่าคือพนักงานที่ปั๊มก็เติมไปได้ หนึ่งพันแปดร้อย มันก็เต็มถังแล้ว
ก็ไปแจ้งบอกพี่พันแปดไม่จ่ายเงินนะฮะเอาปืนขึ้นมาโชว์เอามาขู่ คือน้องเขาก็กลัวนี่พยายามจะโบกเรียก อืม
ก็ไม่ยอมขับไปเลยทั้งทั้งที่ยังมีป้ายที่วางอยู่ที่หน้ารถ ค่ะ
ที่เป็นป้ายที่พนักงานปั๊มจะวางเวลาไปเติมน้ำมัน
พอขับรถออกไปจากปั๊มเนี่ยขับไปบนถนนได้แค่สองร้อยเมตรนะฮะ
ไปเจอจุดตรวจของตำรวจพอดีตำรวจตั้งจุดตรวจอยู่พอดี
จุดตรวจบ้านฉิมล่าของสพหัวไซนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่เขาก็เรียกตรวจค้นเพราะเห็นว่ารถคันนี้ท่าทางมีพิรุษ
จะไม่มีพิรุษได้ยังไงมีป้ายของปั๊มติดมาด้วย
แต่คนขับรถไม่ยอมลงมานะฮะจอดรถอยู่เฉยอยู่กลางถนนอย่างนั้น
ตำรวจก็เลยต้องเอารถเนี่ยมายกแล้วเอาเข้ามาจอดทิ้งเอาไว้ข้างทาง ค่ะ
แล้วก็พยายามบอกให้เปิดประตูให้ลงมาจากรถก็ไม่ยอมลงมา ตั้งแต่เก้าโมงเช้าวันนี้นะฮะ
นี่เห็นไหมก็ทำทุกอย่างนะฮะเจ้าหน้าที่
เกลี้ยกล่อมคุยอย่างดีเนี่ยโอ้โหมีมาตรการในการแบบค่อยขยับเข้าไปใกล้
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขามีอาวุธอะไรยังไงหรือเปล่า แต่สุดท้ายพอจะเข้าไปใกล้ใกล้
ก็ไปเห็นปืน ใช่ ทีนี้ก็ต้องระวังแล้วก็ต้องเรียกกำลังเสริมกันมา
บางช่วงนี้เขาก็ เปิดประตูนะ ออกมาจากรถอะไรให้เห็นก็มี
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เข้าไปประชิดถึงรถเนี่ยนะฮะคือเจ้าหน้าที่รู้แล้วล่ะว่าเขามีปืน
แต่พอเข้าไปประชิดถึงรถเนี่ยมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ยิงไปสามนัดนะฮะ
โชคดีมากที่ไม่เข้าจุดสำคัญในจังหวัดตรงนี้ฮะ
ตำรวจนายนี้นะครับกระสุนเนี่ยเข้านิ้วชี้นะฮะ
ร้อยตำรวจเอกสุธีพาหูการ มีกระดูกแตกนะครับ ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนยุทธวิธีแล้วนะบุกเข้าไปพยายามจะเปิดประตู
พยายามจะเคาะกระจกยิงสวนใส่มา สุดท้าย ใช้แก๊สน้ำตา
คือก่อนจะใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยคนร้ายเนี่ยที่เกลี้ยกล่อมมาตลอดเนี่ย
ช่วงที่ออกมาเนี่ยเอาปืนไปจ่อขมับตัวเองด้วยนะ
ทำท่าขู่เหมือนจะยิงตัวตาย ถ้ามีภาพช่วงที่คนร้ายเดินออกมานอกรถนะฮะ
จะมีบางช่วงที่เขาออกมานอกรถแล้วเอาปืนเจาะขมับตัวเอง
ออกมายืนพัดยืนโบกอะไรก็มีเยอะแยะไปหมด
บางช่วงนี้นะฮะเปิดประตู
สุดท้ายต้องใช้แก๊สน้ำตายิงเข้าใส่
ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ในรถคันนี้ไปสามสี่นัดนะฮะ
ควันฟุ้งกระจายไปหมดเห็นไหม
ก็ยังไม่ยอมลงจากรถ ทนอยู่กับแก๊สน้ำตาได้อะ
นี่เห็นไหม
ระวังนะ ปิดบล็อกให้หมด ปิดบล็อกให้หมด ปิดบล็อกให้หมด ระวังนะระวังถอยมา ถอยมาตรงตรงถอยตรงตรงถอยตรงตรงโอเคถอยตรงตรงโอเค
โอ้โห ยังทนนั่งอยู่ในรถทั้งที่แก๊สน้ำตาเยอะขนาดนั้นนะคะ
ใช่ครับ นี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปเจอเหตุการณ์นี้พอดีเลยนะฮะ
ช่างภาพไทยรัฐทีวีนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญในช่วงทุกวินาทีตรงนี้เอาไว้ได้
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานี่ฮะ ไปเจอเหตุการณ์นี้กันพอดีเลยนะครับ
หลังจากที่ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วก็ยังไม่ยอมมอบตัวเนี่ยนะฮะยังไม่ยอมวางปืนเนี่ย
มันมีช่วงเวลาที่คนร้ายเดินถือปืน
เดินออกมาดูรอบรถด้วยนะครับ
เปิดประตูออกมานะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่กล้าผลีผลามเข้าไป
เพราะคนร้ายมีปืน ระหว่างนี้ก็ยังแบบมันอะไรนักหนา
คือถึงแบบเติมน้ำมันพันแปดแล้วไม่จ่ายเงินนี่ชักดาบไม่จ่ายเงินค่าน้ำมันนี่
ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ออกมาดู ค่ะ มาดูรถตัวเอง
แล้วก็จะมีเสียงตำรวจที่พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็นใช่ไหม
รถไม่มีรอยเลยเดี๋ยวตำรวจจัดการให้นะ อ่า
เกลี้ยกล่อมแหละพยายามจะให้เขาใจเย็นเพราะในมือเขาถือปืนอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็ไม่ยอมนี่เอาพัดมาพัดอีก
แล้วก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนั่นแหละครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจนี่หกเจ็ดชั่วโมงแล้วนะฮะ

แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นั่งถือปืนแล้วก็ยื่นมือออกมา ค่ะ
เอาละทีนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมถามกันมา
มากมายเหลือเกินว่าเอ๊ะตกลงมันมีอะไรนักหนาในรถคันนี้
หรือผู้ชายคนนี้เป็นอะไรถึงไม่ยอมแบบวางปืนไม่ยอมมอบตัวง่าย
หลังจากได้ตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในรถกระบะที่เขาขับมานะฮะ
เจอยาบ้าสามมัด
ยาบ้าเป็นมัดนะ เจอสามมัดด้วยกัน
คาดว่านี่คือสาเหตุ
ที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้ตรวจค้นรถค่ะ
ไม่ยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ง่าย

สุดท้ายก็ได้ตัวนะครับก็ต้องให้ทางกู้ชีพกู้ภัยมาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
ตรวจค้นในรถนะครับนอกจากยาบ้าสามมัดนะครับ
ยังพบบัตรประชาชนของผู้ชายคนนี้นะครับ
ชื่อนายทัชพลทองปานอายุสี่สิบเอ็ดปี เป็นชาวจังหวัดชุมพรนะครับ
นี่ก็เป็นรถคันอื่นที่เขาให้ผ่านได้แล้วนะนี่ฮะหลังจากที่ต้องปิดถนนเพื่อล้อมจับคนร้าย
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ลงพื้นที่ไปแล้วก็เจอเหตุการณ์นี้พอดีเลยนะฮะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อ ช่วงเช้า ถึงบ่ายนะฮะกว่า จะคุมตัวคนก่อเหตุได้ ร้อนนะครับร้อน ร้อน
คุณบอมย้อนกลับไปเนี่ยจุดตรวจความมั่นคงบ้านฉิมหลาตรงข้ามกับวัดฉิมหลานะครับ
นี่ฮะ ดาบปรีชานะครับ ที่เจอรถคนร้าย ตอนแรกเลยอะ
ที่ออกมาจากปั๊มแล้วเจอด่านเลยอะ ดาบปรีชาบอกว่าตอนนั้นตั้งด่านอยู่
มีรถที่ชะลอผ่านเข้าด่านมาสามคัน รถคนร้ายคือคันที่สาม
แต่เห็นพิรุษแล้วเฮ้ยทำไมมีป้ายของปั๊มน้ำมันเนี่ย
ยังวางค้างอยู่หน้ารถ ก็เลยเดินเข้าไป
เพื่อจะขอดูบัตรประชาชนเพื่อจะขอตรวจสอบ
แต่คนก่อเหตุไม่ยอมลงจากรถไม่ลดกระจกด้วย
ก็เลยเข้าไปเคาะกระจกตอนแรกยังไม่รู้ว่ามีปืนนะ
พอเข้าไปถึงรถเนี่ยกลายเป็นว่าคนร้ายเนี่ยไม่ขับออกไปด้วยนะ
แต่ใส่เบรกมือเหยียบเบรกจอดนิ่งอยู่นั่นแหละ
ทำให้รถติดแบบโอ้โหเป็นแถวยาวเหยียดเลยอะ
จนต้องตัดสินใจ เรียกรถยกเนี่ย
ให้มายกรถคันนี้ไปจอดข้างทาง ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีปืนนะ
จากนั้นดาบปรีชาบอกผมก็เดินเข้าไป
ทุบกระจกรถเพราะคนร้ายไม่ยอมเปิดประตูเนี่ย
ตอนนั้นนั่นแหละคนร้ายเนี่ยชักปืนขึ้นมาขู่
พอเห็นว่ามีปืนก็เลยต้องถอยล่นออกมาก่อน
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะเมายาเสพติดหรือเปล่าหรือว่าคุ้มคลั่งอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่ระหว่างเรียกกำลังเสริมมาแล้วก็กำลังวางแผนกันอยู่เนี่ย
ระหว่างอยู่ในรถมีเปิดเพลงเสียงดังมีเต้นมีโยกอยู่ในรถ
บางช่วงเปิดประตูลงมาปัสสาวะก็มีเอาปืนจ่อหัวตัวเองก็มี
กระจกแล้วก็ มีอาการเหมือนคนเมายาครับแล้วก็ ฟังเพลงแล้วก็อยู่ไปเรื่อยเป็นไปเรื่อยเลยไม่สนใจพวกผมเลยครับ
ใช่ผมก็ตามหลับชั้นแล้วก็เนี่ย มันมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเดินมาเข้ามาฉี่เนี่ยเขา ไม่เออเอาปืนเอาปืนมาจ่อหัวตัวเองแล้วก็
ฉี่นะเจาะหัวตัวเองแล้วก็เดินลงมาฉี่ฉี่ข้างรถนะครับ
โอ้โหนี่ไงค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริง
พี่อุ๋ยในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์บอกเดาไม่ผิด
มันไม่ใช่แค่นี่นี่ตอนเอาปืนจ่อ หัวตัวเอง เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห
ต้องขออนุญาตเบลอภาพ มันจี้ไปที่หัวตัวเองแบบนี้เลย

คุณผู้ชมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ไปเติมน้ำมัน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท
ไม่มีเงินจ่ายหรอกมันเรื่องอื่นแล้วนี่ไง
มียาบ้าอยู่ในรถตั้งสามมัดนะคะ
เดี๋ยวย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ภาพตั้งแต่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันนะคะ

คืออยากให้ดูอีกครั้งหนึ่งพี่อุ๋ยเล่าไปแล้วแหละ
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ต้นว่าเนี่ย
มันผิดตั้งแต่ต้นมายืนสูบบุหรี่ในปั๊มน้ำมัน
มันสูบบุหรี่ได้ยังไงยืนสูบบุหรี่อยู่อย่างเงี้

แต่เหมือนกับดูลาดเหลาหรือเปล่า
ตั้งใจจะทำอะไรหรือเปล่า

สักสามนาทีได้นะคะจังหวะตรงนี้นะคะ
แล้วก็เดินไปที่รถของตัวเอง

จริงแล้วนั่งอยู่ในรถประมาณสี่นาทีค่ะ
ที่ให้พี่อุ๋ยให้ดูภาพไปตอนแรก

ถึงจะขับออกไปแล้วไปวนรอบหนึ่งนะ

แล้วก็จะไปจอดที่จุดเติมน้ำมันนะคะ

เติมเสร็จเด็กปั๊มมาเคาะที่กระจกเพื่อที่จะเก็บเงิน
คนร้ายไม่ยอมจ่ายเงินแล้วขับรถออกไป
ทั้งที่ยังมีป้ายของทางปั๊มน้ำมันตั้งอยู่ที่กระโปรงหน้ารถนะคะ
เนี่ยตอนที่พนักงานที่ปั๊มน้ำมันพยายามที่จะไปเคาะกระจกแล้วบอกให้จ่ายเงิน
ทีนี้ค่ะคุณบอมนักข่าวของเราก็เลยคุยกับพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะ

เขาเอาใบเสร็จค่าน้ำมันที่เติมให้ดูเลยนะคะ
แล้วก็เล่าว่าคนร้ายมาถึงเนี่ย
ก็สั่งว่าจะเติมน้ำมันดีเซลบีเจ็ด สองพันบาท ครับ
เติมไปเนี่ยนะคะเป็นเงินหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทมันก็เต็มถังแล้วอะค่ะ
นี่เขามีรายละเอียดให้ดูหมดเลยนะคะ
เติมไปได้ห้าสิบสองลิตรลิตรละสามสิบห้าบาทสามสิบหกสตางค์
พอเรียกเก็บเงินพนักงานปั๊มน้ำมันบอกว่าสังเกตเห็นสีหน้าของคนร้าย
ทำหน้าเลิกลักเลิกลากแปลก
เลิกลักอยู่พักใหญ่ใหญ่เข้าเกียร์แล้วขับออกไปเลย
ครับ หนูก็บอกว่าเสร็จแล้วค่ะพี่ ตอนนั้นมันก็แบบเลิกลักเลิกลักถึงทีนี้มันก็ เข้าเกียร์แบบลึกๆหนูก็บอกว่าสงสัยมันจะชิ่งแล้วแหละหนูก็ถอยออกมาเผื่อมันจะเฉี่ยวหนูไงทีนี้ พอหนูตั้งสติได้เขาก็ จำป้ายทะเบียนแล้วก็วิ่งไปบอกพี่เสมียนในออฟฟิศทีนี้ป้ายป้ายหน้ารถมันยังไม่เอาลงไงพี่ถึงทีนี้
ตอนแรกคือเขาอยู่แบบนิ่งนะพี่
คือแบบว่าพอเติมสั่งน้ำมันเสร็จเขาก็ขึ้นกระจก
แล้วก็ก็นั่งฟังเพลงอยู่ในรถแบบเฉย
ช่างภาพของเรานะครับช่างภาพไทยรัฐทีวีนะครับ
ทีมข่าวของเราคุณนัทธปคันธีรัตนสุริกุลนะครับ
บันทึกภาพได้ไว้ทุกช่วงเวลา
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ไปล้อมจับจนกระทั่งสามารถควบคุมสถานการณ์

โดยเฉพาะช่วงเวลายิงปึ้งเข้าไปเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่แม่นมากนะ
ค่ะ คือเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอบอกโอ้โหถ้าเป็นต่างประเทศวิสามันไปแล้วมั้งเนี่ย
ตำรวจใจเย็นแล้วก็ตอนยิงเข้าที่มือแม่นมากจริงค่ะ
ไม่น่าจะถึง หกเจ็ด ชั่วโมงอะคุณผู้ชมบอกถ้าเป็นต่างประเทศอะ ค่ะ นี่นะฮะคุณณัฐประคันนะฮะ ช่างภาพของเราไปกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าว ท่านผู้ชมครับ ตอนที่เกิดเหตุ
กำลังปิดล้อม รถคนร้ายอยู่เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นรถคันหนึ่งที่มีแท้งน้ำนะฮะ อ่า
เดี๋ยวขอดูภาพที่มีรถที่มีแท้งน้ำหน่อย
ที่จอดอยู่แล้วทีแรกจะเห็นแท้งน้ำอยู่ว่าเอ๊ะแท้งน้ำอะไร
เจ้าของรถกระบะซึ่งบรรทุกแท้งน้ำมานะครับซึ่งจอดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะฮะ
คุณปวรุษคทาวุฒิภูลพันธ์นี่เห็นไหมแทงน้ำเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
คุณปวรุษเนี่ยบอกว่าตอนนั้นกำลังขนแท้งน้ำเนี่ยจะเอาไปส่ง
แล้วขับมาในที่เกิดเหตุ เห็นเจ้าหน้าที่กันพื้นที่อยู่พอดี
แล้วเห็นว่าตำรวจ กำลังจะไปทุบกระจกรถกระบะของคนร้าย
แล้วอยู่ดีคนร้ายก็ชักปืนขึ้นมาพอเห็นปืนตอนนั้นต้องหยุดก่อนเลย
จอดรถไว้ก่อนวิ่งหนีเข้าโรงเรียนทันที
แล้วถึงคราวนี้มีผู้ร้ายอยู่ในรถนะครับพี่

วินาทีชีวิตของคุณปวรุษบอกทิ้งรถก่อนดีกว่า
นี่เห็นไหมทีแรกผมยังเอ๊ะตกลงคนร้ายบรรทุกแท้งน้ำมาหรือเปล่ากระบะขาวเหมือนกัน

คุณปวรุษบอกต้องจอดก่อนฮะรถคนร้ายอยู่อีกคันนึง
ของคุณปวรุษเป็นแคปนี่ เพราะว่าโอ้โหมากันแบบเต็มเลยอะ
ทุกผู้ชมครับชาวบ้านในพื้นที่ที่มาดูเหตุการณ์นะครับ
บอกว่า พอมารู้ว่าคนร้ายมีปืนเนี่ยก็คือตอนที่ตำรวจเข้าไป ทุบกระจกรถ
หนีตายหลบกระสุนกันก่อนไปแอบดูอยู่ห่าง
ทาง ตอนแรกยังไม่รู้

ค่ะ ก็กลัวเหมือนกัน อ่าส่วนคนร้าย

ไม่ได้นะฮะอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอะไรยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำต่อไป
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางอะไรพวกนี้ด้วย
เมายาเสพติดด้วยขนยาเสพติดด้วยสามมัดนะคะ